นักแสดงสาวหล่อตินาสุพนาศค่ะ
กลับมาครั้งนี้เธอมีธุรกิจนะคะ
อยากจะบอกจริงเป็นธุรกิจร้องเพลง

เรียกว่าเป็นธุรกิจของครอบครัวเลยก็ได้ว่าได้นะคะ
เธอบอกว่าเธอตั้งใจมากเลย

เพราะว่าลงทุนไปเนี่ยถึงแปดหลักทีเดียวคุณผู้ชม
เป็นศูนย์กลางค้าใจกลางเมืองตั้งอยู่ตรงนั้นย่านทองหล่อเลยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์เธอกันหน่อยค่ะ

จริงจะเป็นค่าแบบค่าเช่าที่เพราะที่ตรงนี้มันก็แพงใช่ไหมคะ
แล้วก็ค่าแบบเขาเรียกว่าค่าก่อสร้างด้วยนะคะ

เจ็บไม่หนักเท่าไหร่จริงอยากทำอะไรที่มันแบบดูแบบใกล้ตัวด้วยแล้วถนัดด้วย
แล้วเป็นอาชีพที่แบบเฮ้ยมั่นคงไปเรื่อยอย่างนี้ค่ะ
แล้วธุรกิจนี้มันแบบดูแล้วมันเติบโตไปได้เรื่อยค่ะ
ก็เป็นธุรกิจร้องเพลงนะคะที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลย
เป็นโรงเรียนสอนร้องเพลงนั่นเองนะคะ

แม้จะหันมาทำธุรกิจโรงเรียนสอนร้องเพลงแบบจริงจังแล้ว
แต่สาวตินาค่ะก็ยังไม่ขอทิ้งงานในวงการนะคะ
ปีนี้งานไทยก็มีงานฝั่งจีนก็ยังรับอยู่ค่ะ
แต่ถ้าถามถึงเรื่องความรักค่ะใครที่ชอบสาวหล่อคนนี้
บอกเลยว่ายังมีหวังนะคะเพราะว่าเธอพูดเต็มปากเต็มคำเลยว่า

ตอนนี้มีภาพยนตร์ไทยนะคะ
สุดกับน้องนาวแล้วก็ปีนี้จะมีไม่น่าหยิบมาเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งหนังผี
เหมือนเดิมค่ะแล้วก็เป็นหนังจีนภาพยนตร์จีน

อยากลองดูใจค่ะหนูก็อยากลองดูแต่ว่ายังไม่มีใครให้ดูไงค่ะ
โอ้ยโสดไปก่อนอย่าเพิ่งมีแฟน

นี่ดังไกลถึงประเทศจีนกรี๊ดกันสนั่น

เพราะด้วยความน่ารักแล้วก็ฝีมือทางการแสดงนั่นเองนะคะ